เดี๋ยวจะพาไปทานอีกร้านหนึ่ง
โอ้โหเปิดร้านวันแรกนี่ก็ฮือฮา
เพราะว่าแจกฟรี

นี่แหละครับของฟรีแบบนี้อย่ารอช้าเลยครับ

ก็อยู่ที่ สองหนึ่งหนึ่ง ถนนตรังปะเหลียน

ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอับแปะครับ
ก็คือแปะเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาจ่าย

มันเรียกคุณชื่อคุณจีนไง

ตนเองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอาแปะเนี่ยเป็นวันแรกนะ
คนเพียบเลยก็แจกฟรีนี่
อ๋อมากินกันแน่นร้านเลยนะมากันเยอะเลยนะครับแต่เหตุผลที่เปิดให้ชิมฟรีแบบนี้
ต้องการให้ลูกค้ามาได้ชิมรสชาติดูก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวของตัวเองนั้นรสชาติเป็นอย่างไร
ถูกปากไหมสูตรของเขาก็คือเป็นสูตรดั้งเดิมนะคุณนิวนาวนะ
เป็นสูตรเก่าจากซอยรางน้ำที่ย้ายจากกรุงเทพ
อ๋อคนเคยแถวนั้นก็คงจะคุ้นกันดี ถูกต้องครับ
รสชาติน้ำซุปเขาบอกว่ามีรสชาติที่มันมหัศจรรย์พันลึกไม่เหมือนของที่ไหน
แล้วก็รสชาติมันเข้มข้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะรู้ว่าถูกใจคนแถวนั้นไหม
ที่จังหวัดตรังก็เลยมาเปิดร้านให้ชิมฟรีกัน
เขาบอกว่ารสชาติกลมกล่อมน่ารับประทานเป็นอย่างมาก
ส่วนเส้นหมี่นั้นก็นุ่มเนื้อหมูนี่นุ่มยิ่งกว่า

เรียกว่าแจกฟรีตั้งแต่เช้า
ไปจนของหมดเกลี้ยงเลยทีเดียวล่ะครับ

ไม่ทานแล้วล่ะครับตอนนี้เขาให้ทานแบบเสียเงินแล้ว
อยากจะไปชิมร้านก๋วยเตี๋ยวอาแปะนะครับ
ร้านจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงสิบห้านาฬิกา

ไม่ได้แจกฟรีแต่วันแรกเขาแจกฟรี

ปกติทั่วไป สี่สิบ บาท

ก็คือปกติ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
เกาเหลาแพงขึ้นมาอีกสิบบาทห้าสิบ

อยู่ที่จังหวัดตรังแล้วถ้าใครไปไม่ถูก
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับลองโทรไปสอบถามกันได้ ศูนย์ แปด

ส่วนสถานที่อย่างที่บอกนะครับอยู่ที่สองหนึ่งหนึ่งถนนตังปะเหลียน
อำเภอเมืองจังหวัดตรังลองไปหาทานกันดูอยู่ที่จังหวัดตรัง
ของดีของอร่อยที่นั่นโอ้ยมีเยอะจริง
โอ้โหไปทั้งกินไปทั้งเที่ยวที่ตรังได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะทยอยนำเรื่องราวดีที่ตรังมาฝากนะคะ